คุณขาไปต่อดูเหมือนว่าจะมีข่าวของคนชอบไม้ป่าเดียวกัน
ใครอีกอะ มีข่าวมาคุณอาร์ตพระสุทธิ์ค่ะ
หนูจะชอบไม้ป่าเดียวกันหรือเปล่าเอาไปดูกันหน่อยซิ

นี่ไง มันมีความนัวเนียขนาดนี้คุณค่ะ เฮ้ยนี่มันขนาดนี้เลยเหรอ
อาร์ตพระสุทธิ์เนี่ยไปโพสต์ภาพชวน ขนลุกค่ะคุณ
อดกันกลางสระว่ายน้ำกับนักแสดงหนุ่มรุ่นน้องนิกกี้นัชัดในอินสตาแกรมส่วนตัว
แล้วก็เนี่ยลงแคปชั่นด้วยชวนให้คิดไปไกล
ทำให้หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะหนุ่มอาร์ตเนี่ยหันมาชอบไม้ป่าเดียวกันแล้วหรือเปล่า
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะพระเอกหนุ่มก็รีบชี้แจงเลยนะว่าที่เป็นภาพโพสต์เนี่ยเป็นภาพโพสต์เล่นๆกันเท่านั้นค่ะ

ส่วนตัวเนี่ยยังไม่คิดเปลี่ยนรสนิยมทางเพศนะคะ
เพราะว่าชอบผู้หญิงอยู่เหมือนเดิมค่ะ

ถ้าพูดภาษาเรารูปนี้มากเลยนะ

ผมก็บอกว่าเฮ้ยพี่น่ารักดีออก

บ้าเหรอก็ดูหน้าสิอะ
ฉันเถียงตายเลยนะถ้าใครบอกว่าคู่นี้เป็นเก๋นะคะ